ท่านผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ สามสี่ วันแล้ว
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยเนี่ยทะลุพันกว่าคน

วันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับท่านผู้ชมครับ
ลดลงจากเมื่อวาน สามสิบห้า นะครับเมื่อวานนี้ หนึ่งพันห้า
โดยมียอดผู้ติดเชื้อสะสมของไทยในขณะนี้นะครับ
โควิด สิบเก้า ตั้งแต่ระลอกแรกเลยนะครับ สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ
มีผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่มเติมสองศพนะครับ
ทำให้ยอดรวมตอนนี้คือเก้าสิบเก้าศพนะครับ
ศพที่เก้าสิบแปดเป็นชายไทยอายุสามสิบแปดเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ
มีโรคประจำตัวคือโรคอ้วนมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยในคลัสเตอร์
สถานบันเทิงทองหล่อแล้วก็ป่วยไปรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ
หลังจากนั้นก็เสียชีวิตเมื่อสิบหกเมษายน
ส่วนรายที่เก้าสิบเก้าเป็นชายไทยอายุห้าสิบเอ็ดเป็นพนักงานบริษัท
มีโรคประจำตัวนะฮะคือโรคหัวใจกับเบาหวานนะครับ
ความดันโลหิตสูงด้วยตอนที่รักษาตัวอยู่ที่ปฐุมธานี
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อสิบห้าเมษายนนะครับ
ตอนนี้เราต้องเร่งกันเรื่องของการฉีดวัคซีน
เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศนะครับ
ความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนนะครับที่ได้รับรายงานวันนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ตัวเลขเมื่อวานนะครับฉีดวัคซีนไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ารายนะครับ
เป็นโดสแรกเข็มแรกเนี่ยหมื่นสามนะครับเข็มที่สอง
รวมนะครับตั้งแต่เราฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์มาถึง สิบหก เมษายน
ฉีดได้ไปแล้ว หกแสนห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า เข็ม เป็นเข็มที่หนึ่ง ห้าแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบ เข็ม
เข็มที่สองนะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เข็ม ซึ่งในช่วงนี้ยังเป็นช่วงของ
ที่เป็นของกลุ่มเสี่ยง ของประชาชนโดยทั่วไปเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มฉีดมิถุนายนนี้นะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไป
ว่านายบวรตาปลานักฟุตบอลระดับอาชีพติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ว่าได้รับเชื้อมาจากรุ่นน้องไปงานเลี้ยงฉลองแชมป์ไทยลีกสามนะคะ
แล้วก็ทำให้ครอบครัวติดเชื้อไปด้วย
ตั้งแต่สิบสองเมษายนผ่านไปห้าวันยังไม่มีโรงพยาบาลไหนรับตัวไปรักษา
แล้วก็มีการโพสต์คลิปนี้ร้องขอความช่วยเหลือ

แต่ว่าช่วงเย็นเมื่อวานค่ะภรรยากับลูกสองคนนะคะ
มีรถจากโรงพยาบาลไปรับแล้วนะคะรับตัวไปรักษาแล้ว
ส่วนเจ้าตัวเองก็ประสานไปที่โรงพยาบาลอื่นขับรถไปรักษาเอง
เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนบ้านแตกตื่นตกใจค่ะ
ตอนนี้กำลังไปรักษาที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า

ก็ไม่ต้องไปหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลยครับ
เพราะเราไม่รู้จริงว่า คนไหนติดคนไหนไม่ติด
คือวันนี้นะคะนายบวรก็ให้สัมภาษณ์กับเราผ่านทางวีดีโอคอลแบบนี้ค่ะ
บอกว่ารู้สึกโล่งแล้วนะคะที่ตัวเขาเองภรรยาและลูก

แต่เป็นห่วงลูกคนเล็กเพิ่งสองเดือนเองค่ะ
ตอนนี้เชื้อลามลงปอดนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าได้ดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
ส่วนตัวเขากับภรรยาอาการน้อยมาก
รู้สึกแค่คัดจมูกเหมือนเป็นหวัดทั่วไปอะค่ะ
ส่วนลูกคนโตมีไข้นิดหน่อยค่ะ
มองผมคิดว่าลูกพอผมติดมา
ก็นี่อาทิตย์หนึ่งอะสิบวันแล้วเนี่ยพอดีประมาณนี้แหละ
ผมก็คิดว่าลูกผมก็น่าจะติดนานแล้วเหมือนกันอะ เออครับ ครับ
ผมก็เลยแบบเฮ้ยแล้วแบบอยู่ๆเขาก็มาไอเนี่ย

เสียงแหบเนี่ยแล้วคือผมเลยตัดสินใจ
ที่ผมโทรไปหาพี่เอกภพกับพี่โป้ง
เพราะ ไอ้ตัวเล็กเขานอนไอไงพี่มัน

ไม่ได้ไม่น่าจะได้อะดูทรง
ก็สบายใจครับพี่
ตอนนี้ก็ขอให้หมอรักษาลูกคนเล็กนะครับ

แต่ลูกคนเล็กอาการเชื้อมันลงปอดไปแล้วนะครับ ครับก็

ตอนนี้ก็เห็นภรรยาผมบอกว่า
ฉีดยาเข้าที่ที่เท้าอะ
ฉีดยาต้านไวรัสแล้วก็กินยา ประมาณห้าวัน
นี่นะคะแล้วก็มีพ่อกับแม่แล้วก็น้องสาวติดเชื้อด้วยนะคะ
เพราะว่าก่อนที่จะตรวจพบเชื้อที่กรุงเทพค่ะ

กลายเป็นว่าพ่อแม่น้องสาวได้รับเชื้อด้วย
แต่ว่าทุกคนได้รับการรักษาแล้วนะคะ
ก็เลยฝากขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ

ที่บ้านโป่งนะครับมีเจ้าของร้านอาหารคนหนึ่งติดโควิดสิบเก้าค่ะ
นี่ฮะเธอได้อัดคลิปขอโทษลูกค้า

มีอาการปวดศีรษะไอเจ็บคอสิบสามเมษา
มารู้ว่าลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
เธอก็ไปตรวจแล้วรู้ผลสิบสี่เมษาว่าติด
เมษาเข้ารักษาตัวก็เลยอัดคลิปขอโทษลูกค้านะครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหบางคนก็เข้าใจบางคนก็มาว่า
หาว่าเธอเนี่ยทำให้คนอื่นต้องมาเสี่ยงหรือเปล่า
ทั้งที่ตัวเธอก็ติดจากลูกค้าที่มากินอาหารที่ร้านนี่แหละ

จะติดสักแปดเมษายนในช่วงนั้น
ก็เลยอัดคลิปบอกลูกค้าที่มาที่ร้านในช่วง แปดถึงสิบสี่ เมษายน
โดยเฉพาะผู้ที่นั่งในห้องแอร์ที่ร้านของเธอ
ให้สังเกตอาการแล้วก็กักตัวด้วย
นิ่งนอนใจเราก็อยากให้เกิดค่ะเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดกับทุกคน เราก็ห่วงลูกค้าทุกคนนะที่มาไม่ใช่ไม่ห่วง แต่ทีนี้มันมันเหตุวิสัย
เพราะมันไม่ได้แสดงอาการ
มันไม่มีอาการ ให้เราได้รู้ว่า
เราเป็นนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เราก็ได้รับเชื้อจากลูกค้ามาอีกทีนึง
แต่ตัวเราอาจจะภูมิคุ้มกันเราน้อยหรือเปล่าเราถึงติดง่าย
อันนี้เดี๋ยวก็เพราะเรามีโรคเรื่องปอดอยู่แล้ว
ได้ข่าวว่าลูกค้าก็ต่อว่าเยอะ
อย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่เราอาจจะบอกว่าทำลายไปว่าไปไหนมาไหนก็อยากให้ทุกคน ปลอดภัยด้วย
เพราะเราบอกเนี่ยเพื่อว่าให้ทุกคนป้องกันตัวเองด้วยให้ดูอาการ
แล้วก็ไม่อยากให้เจอ
ลูกสาวของเจ้าของร้านบอกว่าขอความเห็นใจคุณแม่เธอด้วย
คือแม่เธอเนี่ยอยู่แต่ที่ร้านนะไม่ได้ไปทองหล่อไม่ได้ไปผับไม่ได้ไปสถานบันเทิงตลาดยังไม่ได้ไปเลย
เพราะอยู่ที่ร้านเนี่ยจะอยู่เคาน์เตอร์คิดเงินก็ติดจากลูกค้านี่แหละ
ตอนนี้ร่างกายก็แย่พอแล้วสภาพจิตใจต้องย่ำแย่
เพราะมาถูกลูกค้าเนี่ยหาว่าทำให้ลูกค้าคนอื่นที่มากินข้าว
ต้องพลอยไปตรวจโควิดอะไรอย่างนี้ ต้องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่วงเวลานี้นะครับ
คือมันก็ยังมีกรณีที่เกิดขึ้นอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
โดยเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อในช่วงเวลานี้แล้วยังหาโรงพยาบาลในการรับไปรักษาต่อไม่ได้

เรื่องการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าสำหรับผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
คือตอนนี้มีปัญหาก็คือบางคนตรวจเจอแล้ว

แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนมารับไปส่งต่อไปรักษาเนี่ยฮะ

น้องฟีฟ่าเด็กชายวัยสิบขวบ
อยู่ห้องพักแถวทองหล่อซอย๒๕

ร้องขอความช่วยเหลือมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

น้องฟีฟ่าเนี่ยติดโควิดสิบเก้า

ไม่มีใครมารับไปรักษาต่อ

ครับ

ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง อาการเริ่มเจ็บคอค่ะ
แล้วแล้วหายใจสะดวกไหมครับ สะดวกครับ
แล้วกลัวคุณพ่อคุณแม่จะติดด้วยไหมเนี่ย กลัวไหมลูก กลัวครับ
แล้ว หนูก็ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนเลยใช่ไหมครับ ไม่ครับ
กี่วันแล้วที่อยู่แบบนี้ สิบอันครับ
แล้วเพื่อนที่มาเล่นด้วยที่เขาติดเขาได้รับการรักษาหรือยังครับน้องฟีฟ่า
เขาไปรักษาหรือยัง รักษายัง ไปแล้วครับ ก็อยากให้พี่เขามารับตัวผมไปรักษาไวๆครับ ไปแล้ว

คุณแม่น้องฟีฟ่าบอกว่า แปด เมษายนครอบครัวไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทองหล่อซอย สิบ กันหมดเลยนะครับ
เพราะว่าคลุกคลีกับครอบครัวผู้ติดเชื้อที่เขาติดจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงคริสตันคลับ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าครอบครัวอาจจะไปติดจากแถวตลาดนัดแถวบ้านหรือเปล่า

ผลเนี่ยทุกคนเนี่ยปกติคุณพ่อคุณแม่ปกติ
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้รอติดต่อกลับ
สิบสองเมษายนมีเจ้าหน้าที่โทรมาบอก

เดี๋ยวจะช่วยประสานเดี๋ยวจะให้มารับนะ
สุดท้ายคือก็ยังไม่มารับ

เพื่อความชัดเจนว่าเออตกลงยังไง
ก็ไปที่โรงพยาบาลราชวิถี
แต่ก็ไม่ได้รับการตรวจ
แล้วปัญหาก็คือแม่ของน้องบอกว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่มารับตัวน้องไปรักษาหน่อย

แล้วพ่อกับแม่ก็ต้องอยู่กับน้อง

แล้วอยู่กันในห้องแบบนี้ค่ะไปไหนก็ไม่ได้นะ

โทรไปหาเจ้าหน้าที่ทุกวันนะคะ

ตอนนี้น้องก็เจ็บคอต้องดื่มน้ำอุ่น
แล้วปัญหาคือกินข้าวด้วยกันนอนด้วยกัน

คือทีมข่าวของเราก็พยายามประสานไปที่หนึ่งหกหก
แล้วก็ประสานขอให้รถไปรับนะคะ

ก็คือร้องไปแต่เขาไม่ได้โทรมาหนึ่งหกหกเก้าเนาะก็คือร้องไปทางนู้นนะคะ

เขาบอกว่า หลายวันแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ประสานไปรับตัวครับ
อ่าจะมีขั้นตอนการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ

ขอบพระคุณสำหรับการแจ้งเหตุค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ อืมค่ะ

แล้วเมื่อช่วงค่ำทีมข่าวของเราก็
ติดต่อไปที่ครอบครัวของน้องฟีฟ่าก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนไปรับเลยนะคะ
ก็เลยประสานทางผู้มนุยการโรงเรียนของน้องฟีฟ่าค่ะ

ก็ฝากทางกรทมหรือว่าทางสาธารณสุขเผื่อได้ฟังอยู่นะครับ

เด็กคนหนึ่งรออยู่นะฮะติดโควิดสิบเก้าเจ้าหน้าที่โทรมาบอกนะครับ